ช่วงนี้เรามาติดตามความคืบหน้าประเด็นที่ถูกพูดถึง
และตั้งคำถามมีข้อสงสัยเกิดขึ้นในสังคมนะครับว่า
แต่เดี๋ยวจะมีการชี้แจงรายละเอียดให้กับบรรดาพนักงานได้เข้าใจมากขึ้นด้วย
ซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือทันตแพทย์กฤษดาเรืองอารีรัตน์
ไม่ได้ลงทุนซื้อแบบตรงๆผ่านตลาดหลักทรัพย์
การลงทุนลักษณะแบบนี้ทันตแพทย์กฤษดาบอกว่าก็เป็นการลงทุนตามปกติ
หน่วยงานราชการหลายต่อหลายแห่งเขาก็ทำกัน
และก่อนตัดสินใจในการลงทุนแบบนี้ก็มีการเปรียบเทียบข้อมูลการลงทุนเรียบร้อยแล้ว
ผ่านการพูดคุยหารือผ่านความเห็นของคณะกรรมการบริหารแล้วด้วย
เพื่อทำความเข้าใจในเรื่องนี้อีกครั้งและถ้าหากว่าใครที่ยังไม่เข้าใจ
และนำข้อมูลไปสื่อสารภายนอกองค์กรแบบผิดๆจนทำให้เกิดความเสียหาย
ได้มีการชี้แจงในเบื้องต้น คราวนี้ถ้าหากว่าไปดูไส้ในก็คือ
ตามกฎหมายองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย ปี สองพัน
มาตรา สิบเอ็ด เนี่ยบอกเอาไว้ว่า ทุนทรัพย์สินและรายได้ขององค์การ
ให้ประกอบด้วยเงินบำรุงองค์การที่จัดเก็บจากภาษีเหล้าและยาสูบปีละไม่เกิน สองพัน ล้านบาท
แล้วยังให้หมายถึงเงินและทรัพย์สินที่ได้รับโอน ทุนประเดิมที่รัฐจ่าย
ค่าธรรมเนียมค่าบำรุงค่าบริการในการให้บริการ
เงินหรือทรัพย์สินอื่นใดที่ได้รับจากผู้สนับสนุนองค์กร
รายได้หรือการหาประโยชน์จากทรัพย์สินทางปัญญาขององค์การ
และดอกผลที่เกิดจากเงินหรือทรัพย์สินขององค์การ
นี่คือมาตราทางกฎหมายพรบองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะ
แห่งประเทศไทยก็ต้องไปตีความกันว่า
ดอกผลที่เกิดจากเงินหรือทรัพย์สินขององค์การเนี้ย
กว้างแค่ไหนขอบเขตเป็นยังไงรายได้จากการหาประโยชน์นี้
ตีพื้นที่ไปได้ขนาดไหนนะครับ นั่นคือสิ่งที่เราดูไส้ใน
ในเรื่องของกฎหมายไปแล้ว คราวนี้มาดูในด้านของบอร์ดกันบ้างครับ
ทางด้านของอาจารย์จุมพลรอดคำดีนะครับประธานกรรมการนโยบายของสสท.
ประเทศไทยบอกว่าในหลักการเคยหารือกันในเรื่องนี้แล้ว
ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรได้
ไม่ใช่แค่การพัฒนาทีวีสาธารณะอย่างเดียว
ขณะนั้นยังไม่ได้ระบุชัดเจนว่าจะนำเงินรายได้ที่เหลือนี้

ก็คงจะต้องมีการประชุมหารือกับฝ่ายบริหารอีกครั้ง
เบื้องต้นคือพฤหัสบดีนี้นะครับ
จะมีการพูดคุยกันและสามารถจะให้คำตอบที่ชัดเจนได้

ทางไทยรัฐทีวีเองก็จะรายงานให้ทราบต่อไปด้วยนะครับ
แล้วก็การนำเงินขององค์กรนั้นไปลงทุนในตราสารหนี้